ดูคลิปนี้ค่ะเป็นคลิปดราม่าในโลกออนไลน์นะคะ
คุณผู้ชมเป็นเรื่องที่มองต่างมุมมาก
คือมุมหนึ่งเป็นเรื่องของการสู้ชีวิต
หรือคิดเอาลูกมาหากินเกิดอะไรขึ้นคะ

แล้วก็เป็นแม่ลูกอ่อนด้วยมีลูกสาวสี่เดือนนะคะ
ขี่รายเดอร์ส่งอาหารแล้วเอาลูกกระเตงไปด้วยทุกที่
พี่กลุ่มรายเดอร์เขาเห็นเขาก็เลยสงสารรวมเงินกัน
ให้เอาน้องไปอยู่ที่เนอร์เซอรี่
ปรากฏว่าคุณแม่ก็กลับมาทำพฤติกรรมเดิม
ก็คือเอาน้องมากระเตงแล้วก็ไปส่งอาหาร

ผู้หญิงคนนี้เอาเงินที่รับบริจาคไปเล่นการพนันด้วย
สุดท้ายแล้วมันเป็นการสู้ชีวิตหรือเอาลูกมาหากินคะ

โอ้สงสารเด็ก สงสารทำอะไรเราได้ทำอะไรได้ เราเป็นคนอื่นเราไม่ใช่แม่เขา พอเถอะพี่ผมสงสารเด็กว่ะกลับเลยพี่ผม
ผมสงสารน้องว่ะพี่ กลับกลับไป
วันนี้มันมีปัญหาพี่พี่ก็
ได้ยินไหมคะผู้หญิงเสื้อน้ำเงินเนี่ยคือแม่เลี้ยงเดี่ยว
แล้วเป็นแม่ลูกอ่อนส่วนลูกสาวข้างหน้าสี่เดือน
เธอกระเตงลูกไปส่งอาหารไปส่งของทุกที่ที่เธอไป
แล้วคนที่อยู่ในคลิปที่ได้ยินแต่เสียงเป็นพี่กลุ่มรายเดอร์
พยายามจะบอกผู้หญิงคนนั้นบอกว่าสงสารเด็กเถอะเด็กมันร้องไห้ไม่หยุดเลย
เอากลับไปเลี้ยงที่เนอร์เซอรี่เหมือนเดิมไหม
เพราะว่าก่อนหน้านี้เขารวมเงินกันไปอุตส่าห์เอาเงินไปจ่ายให้เนอร์เซอรี่
เพื่อที่จะให้แม่คนนี้เอาน้องไปอยู่ที่เนอร์เซอรี่

แต่สุดท้ายแล้วเอากลับมาอีก

แล้วผู้หญิงคนนั้นกลับมาต่อว่า
พี่กลุ่มรายเดอร์ด้วยนะบอกอย่ามายุ่งเรื่องของเธอ
นี่ค่ะเป็นเรื่องเป็นราวทะเลาะกันแบบนี้นะคะ
แน่นอนว่าสังคมตั้งคำถามในเชิงวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างเยอะ

คุณธอมเป็นกลุ่มรายเดอร์จิตอาสาที่ช่วยเหลือ
แม่เลี้ยงเดี่ยวแม่ลูกอ่อนรายนี้
คุณพอมเล่าให้เราฟังบอกว่าก่อนหน้านี้เพื่อนในกลุ่ม
เห็นผู้หญิงคนนี้เป็นแม่ลูกอ่อนแล้วก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วยน่าสงสาร
กระเตงลูกเนี่ยวิ่งรับส่งอาหารอยู่แถวเมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรี

แล้วก็มารู้ว่าผู้หญิงคนนี้เพิ่งจะมาวิ่งรถส่งอาหารเพราะตกงาน
คราวนี้กลุ่มรายเดอร์เขาก็รู้สึกสงสาร
ชวนเข้ามาในกลุ่มชวนเข้ามาในกลุ่ม
ระหว่างที่แม่ลูกอ่อนเอารถออกไปส่งอาหาร

นี่คือน้ำจิตน้ำใจที่พี่กลุ่มรายเดอร์ทำ

ใช่ค่ะเอาน้องวัยสี่เดือนมาช่วยกันผลัดเลี้ยง
แล้วก็เปิดรับบริจาคเพื่อเอาเงินไปซื้อนมซื้อผ้าอ้อม
ของจำเป็นสำหรับเด็กอ่อนให้หนูน้อยรายนี้
ยังไม่หมดค่ะความน่ารักของกลุ่มรายเดอร์
กลุ่มรายเดอร์เขาก็เลยบอกว่าเอาแบบนี้ดีไหม
คือถ้าเกิดว่าให้น้องอยู่ตรงนี้ร้อนไหมคะ?
ร้อนแดดมันก็ส่องหาเงินสักก้อนหนึ่ง

ทำแบบนั้นได้ไม่ถึงอาทิตย์ค่ะ
ปรากฏว่าหญิงแม่ลูกอ่อนรายนี้เริ่มมีพฤติกรรมเปลี่ยนไป

เอาลูกกลับมาแล้วเอาลูกกระเตงไปส่งอาหาร
ทำให้กลุ่มรายเดอร์ก็กลัวว่าจะเกิดอันตรายกับน้อง
ถ้าเกิดว่าพลาดพลัดตกจากมอเตอร์ไซค์เป็นเรื่องไหมเป็นเรื่องนะคะ
ทีนี้พี่กลุ่มรายเดอร์ก็เลยไปสอบถาม

ทำไมไม่พาไปเลี้ยงที่เนอร์เซอรี่เหมือนเดิม
อุตส่าห์รวมเงินกันลงขันกัน
จ่ายค่าจ้างในการที่ให้ลูกคุณไปอยู่เนอร์เซอรี่
ผู้หญิงคนนี้ตอบกลับมาลักษณะหงุดหงิดนะคะ
แล้วก็บอกอย่ามายุ่งนี่มันเรื่องส่วนตัวของเธอ

คือก่อนหน้านี้เขาเปิดรับบริจาค
เพื่อที่จะเอาเงินบริจาคไปเป็นค่าใช้จ่ายให้กับแม่เลี้ยงเดี่ยว
แล้วรู้ไหมคะเธอเอาเงินที่พี่รายเดอร์ตั้งใจว่า
เงินจำนวนนั้นที่ได้รับบริจาคมาเนี่ยควรที่จะเอาไปใช้จ่ายในยามจำเป็น
ปรากฏว่าเอาไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ค่ะ

ผู้หญิงคนนี้เอาเงินที่ได้รับจากการบริจาคไปเล่นการพนัน
ไปเล่นการพนันอันนี้ข้อมูลที่กลุ่มรายเดอร์บอกนะคะ
คุณพอมยังบอกอีกว่าความจริงแล้วไม่อยากจะยุ่งกับเรื่องนี้นะ
แต่อดไม่ได้เพราะว่าสงสารน้องกลัวว่าน้องจะได้รับอันตราย
ตอนนี้ทำได้แค่คือประสานไปที่มูลนิธิ

ให้มาช่วยดูแลเคสนี้หน่อย
กลัวเรื่องความปลอดภัยของน้องอย่างเดียวเลย
ตอนนี้คือตอนแรกสงสารแม่เลี้ยงเดี่ยว
ตอนนี้คือแบบ ความสงสารมันเริ่มแบบเบาบางลงจากพฤติกรรมที่เธอทำมา
ทำให้แบบกลุ่มรายเดอร์เขาเขาเห็นนะคะ แต่สงสารน้อง อืม แม่นะฮะเรื่องนี้ก็แล้ว
แต่คนจะคิดคนจะมองในในแต่ละมุมนะนะฮะ